เขาก็ไปหลอกลวงผู้หญิงคนไหนชอบออกกำลังกาย
เดี๋ยวจะมาเทรนด์ให้มารับปรึกษา
ลวงไปที่ห้องคมคืนเขาซะ
ล่าสุดเป็นนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่ง
ถูกตามไปข่มขืนถึงห้องพักของผู้หญิงเองครับ

งานนี้เป็นฝีมือของตำรวจกองปราบแกะรอยไปถึงจังหวัดสุมราชธานี
ไปเจอบ้านเช่าของนายเกียรติศักดิ์มากศรีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
คดีนี้เนี่ยล่าสุดมีนักศึกษาสาวคนหนึ่งไปแจ้งความว่าถูกนายคนนี้บุกไปถึงหอพักนักศึกษาที่อำเภอคลองหลวงปทุมธานี
อาศัยความเป็นเทรนเนอร์ฟิสเนสที่เธอเคยไปซื้อออกกำลังกายเนี่ยล่อลวงเข้าไปในห้องก่อนจะข่มขืนหลายครั้ง ย้ำว่าหลายครั้ง
นะครับ นายกิติศักดิ์ยังให้การภาคเศษอ้างว่า ไม่ได้มีอะไรกับนักศึกษาจริงๆนะ
เพราะว่าตอนนั้นกำลังคบกับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแฟนกันอยู่
หลังจากรู้จักกันขณะที่นักศึกษาหญิงไปออกกำลังกายที่ฟิสเน็ตแห่งหนึ่งที่สุราช
หลังจากเลิกรากันผู้เสียหายก็ไปแจ้งความ
เหมือนกับว่า ผู้ชายอ้างว่าคบกันอะ แต่ผู้หญิงบอกว่าไม่ได้คบก็เขามาข่มขืนอะ เออประมาณนี้นะฮะ
ในจังหวัดสุรธานีเนี่ยนายกิติศักดิ์นั้นเป็นเทรนเนอร์ทำหน้าที่แนะนำการออกกำลังกายในฟิตเนสแห่งหนึ่ง
คนที่สองจากขวามือ คนเสื้อลายแถบตรงกลาง นะฮะ
แต่ภายหลังเลิกรากันไปผู้เสียหายเขาบอกว่าก็ไปแจ้งความดำเนินคดี
ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนายเกียรติศักดิ์เพราะว่ามีหมายจับสามคดีลักษณะแบบเดียวกันเลยครับ
พฤติกรรมของเขาเนี่ยนะจะอาศัยอาชีพเทรนเนอร์เนี่ยทำหน้าที่แนะนำต้องไปจับเนื้อต้องตัวใช่ไหม
ต้องไปใกล้ชิดต้องไปเทรนด์ผู้หญิงจำนวนมากที่ไปออกกำลังกาย
จากนั้นก็จะเลือกเหยื่อหน่อยที่แบบว่านิยมชมชอบผู้ชายที่มีรัดกล้าม
ถ้าเขาดูว่าผู้หญิงคนไหนชอบชอบแบบนี้เขาก็จะแบบล่อลวงอะ
ผู้หญิงคนไหนชอบคนมีกล้ามชอบซิกแพคชอบในตัวเขา
ก็จะนัดกันไปตามห้องพักแล้วก็พอไปถึงก็จะข่มขืนเขา
ไปใช้ความไว้วางใจจากลูกค้าผู้หญิงที่เขาชอบการออกกำลังกาย
แล้วเขาก็เชื่อใจตัวเองเนี่ยแล้วก็ไปข่มขืนเขา
นะครับหมดคำจะพูดจริงค่ะคุณผู้ชม